ไฮโซโพกที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่าความสัมพันธ์กำลังสั่นคลอนนะคะ
เรียกว่างานเข้าอย่างจังเลยก็ได้เพราะว่าจู่สาวพิตต้าก็โดนลากเข้าไปเอี่ยวเกี่ยวกับข่าว ใหญ่แม่อ้ำงอนไฮโซโพก อ้าว
ค่ะเรื่องของเรื่องเนี่ยมันด้านมีคนไปตั้งสมมติฐานว่า
แม่อ้ำอาจจะงอนคุณพกที่ไปงานปาร์ตี้วันเกิดของไฮโซสาวนางนึง
ซึ่งคืนนั้นมีพิตต้าไปแจมด้วย
แถมยังถ่ายภาพไฮโซโพกร้องเพลงอย่างมีความสุข
และเพราะเอิญวันนี้ค่ะคุณพิต้าเขามีบวงสวงละครเรื่องใหม่
มันเป็นยังไงมายังไงเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ

วันนั้นจริงแล้วเนี่ยไปงานวันเกิดเพื่อนกันนี่แหละค่ะ
ก็เป็นปกติเหมือนไปเที่ยวด้วยกันอยู่แล้ว
ก็เป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าต้องบอกว่าเรื่องที่เขาทะเลาะกัน
หรือว่าเรื่องตอนที่พี่อ้ำลบรูปทั้งหมดเนี่ย
ไม่ทราบเรื่องเลยว่าคืนนั้นเขาทะเลาะกันหรืออะไรใดทั้งสิ้น
อยู่ด้วยกันในงานวันเกิดเพื่อนปกติแค่นั้นเอง

อันนี้
นี้แต้วว่าให้เป็นเรื่องที่ให้เขากับพี่อ้ำมาตอบดีกว่า
ว่าว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็แค่ทราบวันนั้นแหละค่ะว่า
ว่าเขาก็ทะเลาะกันนิดหน่อยประมาณนั้น